จนเขาต้องมาร้องร้องขอความเป็นธรรม
คือพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะอยู่บ้านติดกับอีกหลังนึงใช่ไหม
ปรากฏว่าที่ผ่านมาจ่ายค่าไฟเดือนหนึ่งสี่ห้าพัน
แล้วหลังเนี่ยแปดเก้าพันต่อเดือนเฮ้ยทำไมมันแพง
พี่เขาตัดสินใจไม่อยู่บ้านนะปรากฏค่าไฟมันพุ่งมาเกือบหมื่นค่ะ
สุดท้ายการไฟฟ้าติดมิเตอร์ไฟสลับบ้าน
และไอ้สิ่งที่ฉันจ่ายมาตลอด สอง ปีกว่าคือค่าไฟของบ้านข้างๆค่ะ ถ้าเป็นคุณ

ใช่แล้วทำไงอะไอ้ที่ฉันจ่ายมาเป็นแสนแสนนะ
ลองดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
เข้าตู้นี้ สายไอ้เสาฝั่งนี้
ฝาฝั่งนี้ที่จริงมันอยู่ด้านหน้ามันต้องใส่ตู้นี้
แต่เขากลับเอาสายไปใส่ตู้นี้
คือหลังเอเนี่ยมันจ่ายมาประมาณสองหมื่น

ถ้าพี่เป็นคนที่จ่ายน้อยพี่ก็จะเฉย

แปลว่าอะไรอันนี้คือคลิปคลิปนี้นี่แหละค่ะ
ที่เอาไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วฝั่งผู้เสียหายเนี่ยคือคุณพี่ชายานัท
เขาบอกว่าการไฟฟ้ากับโครงการบ้านจัดสรร

มิเตอร์ไฟสลับบ้านกัน
นั่นแปลว่าอะไรที่พี่อยู่บ้านหลังนี้มา ยี่สิบแปด เดือน
ก็คือสองปีสี่เดือน
จ่ายค่าไฟแทนข้างบ้านมาตลอดเลยอะ
ที่จ่ายไปรวมแล้วอะหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าบาทนะกับค่าไฟ
เพราะว่าถ้าเกิดพี่จะไม่จ่ายไม่ได้สิ

ต้องจ่ายตามบินนะถ้าเกิดไม่จ่ายเดี๋ยวโดนตัดไฟนะ
แรกพี่ชยานัทบอกว่าจ่ายเดือนหนึ่งสี่ห้าพันก็เยอะนะ
ช่วงหลังพอค่าไฟแพงขึ้นคุณผู้ชมก็ต้องมาจ่าย
ค่าไฟเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกันเดือนหนึ่งแปดเก้าพัน

ไม่อยู่แล้วกันบ้านนี้ปิดสวิตช์ไฟในบ้านทั้งหมดเลยนะ
ไปอยู่ที่อื่นปรากฏว่าสิ้นเดือนกลับมาเฮ้ย
ทำไมค่าไฟมันแพงกว่าเดิมอีกเกือบหมื่นอะ
ทีนี้พอมาดูเห็นว่ามิเตอร์หมุนอยู่ใช่ไหม

แล้วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาลำลูกกามาตรวจสอบอ๋อ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคือติดมิเตอร์สลับหลังกัน
แปลว่าอะไรล่ะไอ้บินที่พี่ชายานัทจ่ายมาตลอด

แล้วพอไปดูของข้างบ้านหน่อยซิสองปีที่ผ่านมา
จ่ายเดือนหนึ่งสี่ห้าร้อยเองอะพี่เบิร์ต

เขาก็สลับมิเตอร์กลับคืนถูกต้องแล้ว
แล้วบอกด้วยว่าไม่มีหนี้อะไรแล้ว
เอาแล้วไอ้ที่พี่เขาจ่ายมาแสนสี่ตลอดสองปีอะ

ทีนี้แหละพี่ชายานัทเขาก็เลยไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดไง
ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความผิดพลาดของฉันนะ

เมื่อไม่มีตัวกลางไม่มีตัวแทนในการดำเนินการ
อ้าวเรื่องนี้ทีมงานสายใหม่ต้องรอดยืนยันว่า
ทางการไฟฟ้าและหมู่บ้านจัดสรรต้องร่วมกันเยียวยา
ไม่ใช่ให้ตัวผู้เสียหายพี่ชายานัทไปร้องกับข้างบ้านเอาเอง
สายใหม่ต้องรอดบอกว่ายังไงก็จะให้ความยุติธรรม
ให้ความเป็นธรรมกับพี่เขานะคะ ครับ